กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าพิการพิการทางร่างกายอาจจะทำให้หลายคน
หนุ่มพิการรายนี้ค่ะได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตมาก
เขาพิการขาข้างเดียวนะคะแต่ว่าสามารถพิชิตยอดภูกระดึงได้
ไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ ภาพชายหนุ่มขาพิการที่ขาข้างหนึ่งเสียไปนะครับ
เป็นภาพที่ขณะเขาพิชิตยอดภูกระดึงกำลังเป็นที่พูดถึงแล้วก็แชร์ในสังคมออนไลน์ค่ะ
หลังจากวันหยุดยาวสามวันที่ผ่านมาเขาได้ไปท่องเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็กลายเป็นคนดังที่หลาย ๆ คนขอถ่ายรูปด้วยนะคะ เนื่องจากเส้นทางพิชิตยอดเขาแห่งนี้เนี่ย
หลายคนรู้กันไม่ง่ายเลยแต่ก็ยังไม่ลดละความพยายามจนสามารถทำได้สำเร็จค่ะ
นายนัทพลสำราญจิตหรือโจ้อายุ สามสิบห้า ปี ชาวจังหวัดอุดรธานี ชายหนุ่มขาพิการในภาพ
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ ว่าขาของเขาพิการหนึ่งข้างตั้งแต่เกิด
เนื่องจากเนื้องอกค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ได้ไปพิชิตภูกระดึงอีกครั้งกับเพื่อนๆสามคนนี่แปลว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เคยพิชิตมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ โดยขาขึ้นเนี่ย
เริ่มออกตัวจากด้านล่างตอนแปดโมงครึ่งจากนั้นค่อยๆเดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
พร้อมทำการท่องพุทโธตลอดเวลา แล้วก็พักบ้างที่บางจุดแต่ก็ไม่นานนะคะ
ซึ่งตลอดทางก็มีผู้คนขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นก็ได้เดินถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
บริเวณจุดกลางเต็นท์วังกวางในเวลาประมาณบ่ายสามโมง ใช้เวลารวมไปทั้งหมดประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งค่ะ
จากแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสาม อืมอืมเก่งมากนะ
เป็นสถานที่ที่เฟื่องอยากไปสักพักหนึ่งแล้ว
แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปนะคะชื่นชมจริงนะคะ
ซึ่งนายนัทพลยังบอกอีกว่าตลอดเวลาขึ้นลงแล้วก็การเดินท่องเที่ยวบนภูกระดึงอีกกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ตัวเขาเนี่ยไม่ต้องให้คนประคองค่ะเนื่องจากบอกว่าถ้ามีคนจะมาจับเนี่ยจะล้มทันที
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะสัญชาตญาณตั้งแต่เกิดนะคะ
เมื่อถามถึงแนวคิดการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง นายณัฐพลพูดสั้นๆค่ะ
บอกว่าไม่สมควรสร้างไม่ภูมิใจ แล้วก็เล่าต่ออีกด้วยว่าขณะเดินจากจุดชมพระอาทิตย์ตกบริเวณผาลมสัก
ยังจุดกลางเต็นท์เจ้าหน้าที่ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาสอบถามเพื่อจะไปส่ง
แต่ตัวเขาก็ปฏิเสธนะคะขอเลือกที่จะเดินดีกว่าแม้จะเหนื่อยก็ตามค่ะ
อันนี้เข้าใจได้นะว่าเพราะว่าจริงแล้วบางอย่างความสวยงามมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง
มันไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายนะแต่มันอยู่ที่ระหว่างทาง
เหน็ดเหนื่อยหยาดเหงื่อความยากลำบากในการที่เราจะต้องเดินลัดเลาะขึ้นไป
ตรงนั้นถึงทำให้เป้าหมายและปลายทางมันน่าประทับใจ
คือความภูมิใจไงที่ไป ถึงได้นะคะ อืม